ริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะนอกจากเพื่อนเองนอกจากตัวคุณเบิร์ตเอง

รู้สึกคิดถึงรู้สึกเสียใจ

เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปค่ะ

จะรวบรวมเอาความประทับใจเกี่ยวกับคุณแตงโมนางเอกในความทรงจำของพวกเรา
มาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมคะผลงานด้านการแสดงของแตงโมนิดา
เชื่อว่ายังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของแฟนละครทุกคนนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาจนถึงทุกวันนี้
ก็คือผ่านมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
ฝากฝีมือในละครมาแล้วกว่าสี่สิบเรื่องค่ะ
ประกบคู่กับพระเอกมาแล้วหลายต่อหลายคน
วันนี้เราเลยจะขอนำเสนอพระเอกคู่บุญของคุณแตงโม
ให้ได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่ง
คนแรกก็คือคุณซีซีวัดคุณผู้ชม
ร่วมแสดงละครคู่กับแตงโมนิดาเรื่องอุ่นไอรักจำกันได้ไหม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
ถือเป็นการกลับมาเจอกันเป็นครั้งที่สองนะสำหรับเรื่องนี้
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันมาแล้วในละครแจ้งเกิดของแตงโม
เรื่องเบนจาคีตาความรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
หลายคนจำกันได้แน่นอนเป็นจาคีตาความรักนะ
โดยในละครเรื่องนี้ค่ะอุ่นไอรักแตงโมรับบทเป็น เด็กสาววัยรุ่นชื่อกา วาว ถ้าหัวเราะคนเสียฟอร์ม นะเอ้ย
ประกบคู่กับซีซีวัดรับบทเป็นคิมหัน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทำเร ตติ้งได้ดี มากนะ แล้ว นี่เธอพาฉันไปไหน
เพราะนอกจากเนื้อหาจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมแล้ว
ยังมีตัวละครอื่นที่กำลังโด่ง ดังในยุคนั้นอะไรนะพูดใหม่สิ
เชียร์ที่คำพรและเติ้ลตะวันมาเป็นพระนางอีกคู่ของเรื่องนี้ค่ะ
ยังมีฉากประทับใจผู้ชมมากมายที่สะท้อนให้เห็น ถึงปัญหาครอบครัวฝึกเป็นช่องฟิต

ทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นซีแตงโมดังเปรี้ยงปร่างอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ แตงโมนิดาได้มีโอกาสร่วมงานคู่กับพระเอกมาสเข้ม
อย่างพี่ป้องนวัดในละครเรื่องดำขำจำกันได้ไหม
ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะเป็นละครแนวบ้านโรแมนติกคอมเมดี้
ต้องมาแต่งงานกับพี่ป้องที่รับบทเป็นนายทุติยะตามคำสั่งพ่อของเธอ
และแทบจะทุกฉากของละครเรื่องนี้ที่ปรากฏตัวแตงโมออกมา
คือแตงโมจะมาในลุคของสาวบ้านนาทาตัวดำปีทำผมฟูแบบนี้คุณผู้ชม
ฉันชอบมากเรื่องนี้ ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ผ้าถุงแทบจะทั้งเรื่องเลยนะ
คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมิติของการเป็นนางเอกของแตงโมเลยก็ว่าได้นะ
นี่เป็นยังไงทาตัวดำปีแบบนี้เลยผมฟูแบบนี้เลย
สนุกดีเรื่องนี้ ใช่ทั้งเรื่องเลยนะคุณผู้ชม
และปิดท้ายกับละครสายบูค่ะอย่างเรื่องนักสู้มหาการ
เรื่องนี้เนี่ยแตงโมประกบคู่กับพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
แตงโมเนี่ยรับบทเป็นผู้หมวดนัชชาส่วนพี่เวียรับบทเป็นฤทธนาวี
ที่ทั้งคู่มีโอกาสมาเจอกันครั้งแรกเรื่องบทบู๊โอ้โหไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เพราะขนกันมาทุกกระบวนท่า
รวมถึงฉากรักแล้วก็ฉากชวนวาบวิวหัวใจ
ก็มีให้ได้เห็นเหมือนกันคุณผู้ชมเรื่องนี้นะ
เรียกได้ว่าครบรถตรงใจคนดูไปซะหมดค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ละครเรื่องนี้โกยเรตติ้งให้วิกหมอชิด

แถมยังมีละครที่มีถึงเป็นละครที่มีถึงยี่สิบสองตอนด้วยกัน
สำหรับละครเรื่องนี้นะคะทั้งเวียและแตงโม

ชื่อเพลงว่าตายและฟื้น
และเพลงจากคนเคยใกล้นั่นเองนะคะ
หลายคนจำแตงโมได้ในบทบาทของนางเอก
แล้วก็อีกหลากหลายบทบาทที่แตงโมเนี่ย
บทแตกจริงเล่นได้หลากหลายบทมากนะคะ
นะคะรวมไปถึงละครเรื่องสุดท้ายด้วย

ก็อยู่ในความทรงจำของเราจริงนะคะ